คุณผู้ชมครับคดีป้าทุบรถที่ได้ยื่นฟ้องกรุงเทพมหานคร
หลังจากปล่อยให้มีการสร้างตลาดล้อมบ้านย่านสวนหลวงรเก้า
เป็นเวลานานหลายปีจนเดือดร้อนรำคาญเป็นอย่างมากนะครับ
ล่าสุดวันนี้สารปกครองกลางมีคำสั่งให้กรุงเทพมหานคร
หรือตลาดทั้งห้าแห่งออกให้หมดภายในหกสิบวัน
แล้วก็จ่ายเงินเยียวยาให้กับคุณป้าแล้วก็พวกรวมสี่คนที่ยื่นฟ้องเอาไว้

จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
สารปกครองกลางแผนกคดีสิ่งแวดล้อมมีคำสั่งให้กรุงเทพมหานคร
หรือตลาดห้าแห่งรอบบ้านป้าทุบรถเป็นเวลา หกสิบ วัน

ป้าและพวกรายละกว่า สามแสน บาทพร้อมดอกเบี้ย
โดยสาระสำคัญสารพิเคราะห์แล้ว
เห็นว่าการยื่นขอก่อสร้างตลาดห้าแห่ง
และการอนุญาตให้สร้างของกรุงเทพมหานคร
วัตถุประสงค์การจัดสรรที่ดินในโครงการ
เพื่อที่อยู่อาศัยไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์
โดยเฉพาะการสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว

จึงขัดต่อพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน
และพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
ซึ่งการที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ออกใบรับแจ้งก่อสร้างอาคารและตลาด

มหากราบครั้งนี้จึงถือเป็นชัยชนะของคุณป้าและพวก

กับสภาพตลาดที่ล้อมบ้านมานานหลายปี
ซึ่งต้นสายปลายเหตุที่เป็นข่าวโด่งดัง
มาจากคุณป้าคว้าขวานและเสียม

เนื่องจากถูกรถของผู้ที่มาจ่ายตลาด

จากนั้นคุณป้าเป็นโจทยื่นฟ้องกรุงเทพมหานคร
กรณีปล่อยปะละเลยให้สร้างตลาดห้าแห่ง

ได้รับชัยชนะในที่สุด

และนางสาวบุญศรีแสงหยกประการ
เจ้าของบ้านในคลิปทุบรถได้เผยความรู้สึก
พร้อมกล่าวขอบคุณศาลที่ให้ความเมตตา
และรู้สึกพอใจในคำตัดสิน
พร้อมยืนยันการทุบรถไม่ได้อยากดัง
หรือเพื่อเรียกร้องให้สารตัดสินเร็วขึ้น
แต่เหตุการณ์ขณะนั้นมันกดดันหลายอย่าง

และฝากว่าความจริงไม่ได้มีปัญหากับแม่ค้า

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกอทม.
จัดสรรที่ค้าขายใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
และไม่รบกวนสิทธิส่วนบุคคล
เป็นความบังเอิญนะคะ
บังเอิญเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่

แล้วก็มันเป็นความเครียดที่สะสมกันมานาน
มันเลยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา
โดยที่เราก็ไม่ได้คิดคาดคิดมาก่อนเลย
แต่วันนี้เมื่อเป็นสิ่งที่
เราได้รับความชอบทำคืนกลับมา

ให้หมู่บ้านเราได้รับความสงบสุขกลับคืนมา
ให้กับประชาชนพวกเราดีใจมาก

เราก็คิดว่าเขาคงทำไม่ถูกนะฮะ
เพราะว่าตลอดเวลามานี่เขาทำในสิ่งที่ผิดนะฮะ

โดยที่เขาไม่ได้เข้ามาควบคุม
แล้วเขาปล่อยให้ทำผิดกฎหมายมาเป็นเวลานาน
แล้ววันนี้เขายังจะไปอุทธรณ์

มาดูที่บรรยากาศในตลาดรอบบ้านป้าทุบรถ
หลังมีคำสั่งสารยังคงปิดตัว
และไม่มีการค้าขายมานานร่วมสามเดือน
หลังเกิดเรื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งตลาดทั้งห้าแห่งประกอบด้วย
ตลาดสวนหลวง เปิ้ลมาร์เก็ต

ก็ได้แสดงความเห็นใจผู้ค้าในตลาด
พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
เพราะอยากให้ยื่นอุทธรณ์แก้ไขปัญหานี้

และสงสารพวกแม่ค้าสงสารพวกแม่ค้าที่เขากำลังแบบเหมือนกับชีวิตเขาเนอะ
เขาต้องทุกคนก็ต้องดิ้นลนต้องเดือดร้อนทุกคน
ระหว่างที่ว่ารอเขารอว่าสารจะสั่งเนี่ยเปิดหรือปิดเนี่ย
อย่างเราขายของเราก็ยังมีความหวังอยู่
เราก็ยังยังรอความหวังจากศาลอยู่ว่าคือเราจะได้หรือไม่ได้
เราก็ของเรายังไม่ทันจะเก็บไปไงเราก็ต้องเอาไว้ก่อน
ถามว่าทางเขตอยากอุทธรณ์ให้ไหมถ้าเกิดได้อุทธรณ์
คือเขาก็ต้องรวมตัวอีกทีนะแต่ว่าเราพูดอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาต้องรวมตัวกันก่อนว่าอย่างของเนี่ยยังไม่รู้ว่าทางตลาดเขาจะว่ายังไง
เขาก็ไปหาที่ขายอยู่ตรงตรงข้างหน้าใช่ไหมเป็นเป็นอตกสองใช่ไหมข้างหน้าเนี่ยก็ไปลงกันไว้แล้ว
ลงไปแล้วก็คือที่ที่ป้าก็ไปลงมาแล้วป้าเขาก็บอกว่า วันละสองร้อย วันละสองร้อยเนอะเดือนนึงก็ตกหกพัน
แล้วที่เขาไปขายอยู่ตรงที่ห้าสามนั่นจากวันละร้อยตอนนี้เขาก็ขึ้นเป็นสองร้อยแล้ววันอาทิตย์
แล้วขายกันได้ไหมก็ขายกันไม่ได้ถามว่าตอนนี้นะระหว่างระหว่างที่ไปขายจากที่อื่นมาเนี่ยอยากอยู่ตรงนี้ไหมอยากอยู่ตรงนี้อย่างเป็นส่วนมากอะ
ถ้าทางกรทมยื่นอุทธรณ์ให้ก็ถือว่าขอบคุณทางกรทมมากที่ยังช่วยเหลือแม่ค้าอยู่
แล้วก็พวกเราก็ยังคือให้ความร่วมมือกับกรทมอยากช่วยกรทมว่าให้กำลังใจ
ในการพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าระหว่างรอจะกลับไปขายที่เดิมก็พยายามหาที่ใหม่บริเวณใกล้เคียง
แต่ก็ขายไม่ดีเท่าตรงนี้ แถมค่าเช่าก็แพงกว่า อยากให้กทมช่วยเหลือ มีทางออกที่ดีกว่านี้
มหากราบตลาดล้อมบ้านหลังสารตัดสินในครั้งนี้
แม้ชัยชนะจะเป็นของป้าทุบรถ
แต่ถ้ามองให้ลึกเรื่องนี้มีแต่ผู้แพ้
ทั้งคุณป้าทุบรถที่ต้องทนทุกข์ตั้งแต่ช่วงแรก
และล่าสุดล่ามมาถึงผู้ค้าที่ต้องไม่มีที่ขายของ

และการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐโดยแท้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน